แต่วันนี้ที่นัดหมายกันเนี่ยมีออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นายอานนท์นำพาทนายความสิทธิมนุษยชนนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
หลังจากทราบเรื่องที่กกตเนี่ยยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญเรื่องหุ้นสื่อของคุณพิธานะครับ
ที่ทางนายอานนท์เนี่ยเขานัดหมายเอาไว้นะครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยได้ประกาศทางเฟซบุ๊คส่วนตัวไว้

ให้มาเจอกันหน้าหอศิลป์กรุงเทพพร้อมกับกระดาษแล้วก็ข้อความ

โดยในเฟซบุ๊คของคุณอานนท์นะฮะได้โพสต์รูปภาพที่เป็นกระดาษ
แล้วเขียนข้อความนี่ซ้ายมือนะครับ
บอกการต่อสู้ที่ปลายทางไม่รู้จะแพ้หรือชนะ
แต่การถูกหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครั้งแล้วครั้งเล่า
เป็นสิ่งที่ยอมไม่ได้การตอบโต้ต่ออำนาจ
ที่คอยทำลายประชาธิปไตยมีความจำเป็นต้องก่อเกิด
ไม่ว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรให้ทุกคนรู้ว่าการต่อสู้ได้เริ่มต้นแล้ว
แล้วเขาก็นัด สิบแปดนาฬิกาที่สกายวอล์กหน้าหอศิลป์กรุงเทพ ค่ะ
นี่ฮะก็มีคนมารวมตัวกันตั้งแต่ช่วงเย็นนะฮะ
แล้วก็ขึ้นไปอยู่ที่บนสกายวอล์กนะครับ
มีการปราศัยผ่านเครื่องขยายเสียงนำกระดาษที่เป็นกระดาษขนาดใหญ่
มาเขียนข้อความ ว่าคุณคิดว่าสวควรโหวตเลือกนายก
ตามเสียงตัวเองหรือประชาชนนี่ณขณะนี้ก็ยังมีการปราศัยกันอยู่นะฮะ
ค่ะเราก็มีภาพสดให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นระยะระยะนะคะที่มุมจอ
แต่ที่ต่างจังหวัดเขาก็มีมารวมตัวกันนะคะ
อย่างที่นครราชศรีมาช่วงสี่โมงครึ่งช่วงเย็นนะคะ
มีพี่น้องประชาชนชาวโคราชบางส่วนนะคะไปรวมตัวกัน
ที่ลานอนุสวรีเท้าสุระนารี
ค่ะกลุ่มโคราชมูฟเมนต์ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ
มีการเขียนป้ายข้อความลักษณะของการติดแฮชแท็ก

คืนอนาคตของคนโคราชพิธาต้องได้เป็นนายก
สวต้องโหวตพิธาสวต้องเคารพเสียงประชาชน
ก็มีการดูแลความปลอดภัยโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สพเมืองนครราชศรีมาก็มาดูแลความสงบเรียบร้อย
พื้นที่โดยรอบประมาณห้าสิบนายนะคะส่วนภาคเหนือค่ะมีการไปรวมตัวกันที่หน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ช่วงหกโมงเย็นวันนี้นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
เคลื่อนไหวในนามชมรมประชาธิปไตยประมาณสักสองร้อยคน
รวมตัวกันที่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยฝั่งถนนห้วยแก้วถือป้ายแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
วางพวงหรีดไว้อาลัยให้กับกกตไม่เห็นด้วยกรณีที่กกตยื่นเรื่องต่อศาลให้วินิจฉัยกรณีคุณพิธา
ก็กลุ่มผู้ที่มาร่วมชุมนุมกันนะคะก็เชิญชวนให้ประชาชนมาร่วมกันเขียนข้อความ
แสดงออกถึงความรู้สึกแสดงพลังของประชาชนต่อการเมืองไทย
ก็มีหน่วยงานด้านความมั่นคงมาร่วมสังเกตการณ์ไม่ได้มีการเข้าสลายการชุมนุมหรืออะไรนะคะ
เป็นการขอความร่วมมือให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยเท่านั้นค่ะ
ส่วนที่ภาคอีสานนะคะขอนแก่นค่ะตอนหกโมงเย็นที่ศูนย์บริการและอาหารคอมเพล็กซ์
มหาวิทยาลัยขอนแก่นกลุ่มดาวดินได้ชุมนุมกันนะคะ
ก็เกี่ยวกับนี่แหละค่ะการกระทำของกรกต.
บรรยากาศเริ่มต้นก็มีคนทยอยมาร่วมชุมนุมมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
มีการเขียนข้อความถึงกรกต.
นายวุฒิรักษ์แพงตาแก้วอดีตผู้สมัครสอสอพักเก้าไกล
ก็มาร่วมปราศัยในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูสถานการณ์กันต่อนะฮะ